เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่ามันน่าเศร้าเหลือเกิน

เป็นเหตุสะเทือนขวัญในช่วงต้นปีเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้มีเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ถูกผู้ชายที่เป็นชาวบ้านแถวบ้านนั่นแหละ

ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถนักเรียนของน้องพอรถจอดที่โรงเรียนเนี่ยบุกขึ้นมาบนรถแล้วแทงน้องจนเสียชีวิต
คือได้ยินว่าแทงแต่ละจุดเนี่ยจุดตายทั้งนั้นเลย
หลังเกิดเหตุชาวบ้านช่วยกันรุมจับตัวไว้ได้นะครับ
เนี่ยที่ตำรวจคุมตัวโพกศีรษะแล้วก็มีเสื้อคลุมสีแดงเนี่ยที่นั่งอยู่แล้วชาวบ้านลุมล้อมอยู่เนี่ยนะครับ
นายปรีชาวิชัยสอนชื่อเล่นชื่อโจ๊กนะฮะอายุสามสิบเจ็ดปี
ตำรวจจับตัวได้พร้อมกับมีดทำครัวยาวสามสิบเซนติเมตรที่มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
แล้วก็มีจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ขี่มาก่อเหตุที่โรงเรียน
นี่ฮะโอ้โหดูมีดที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
โจ๊กเนี่ยปรีชาวิชัยสอนวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะถูกลุมจับตัวตรงนี้นะครับ
บุกขึ้นไปบนรถหกล้อที่เป็นรถรับส่งนักเรียน
ที่เมื่อเช้าเนี่ยขับมาถึงโรงเรียนบ้านเล้าวิทยาคารที่ตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
รถคันนี้นะครับ มีเด็กนั่งกันมานะฮะ
แล้วก็มาจอดที่โรงเรียนเมื่อเช้าวันนี้
โจ๊กนี่ขี่จักรยานยนต์ตามมาพอรถจอดปุ๊บ
โจ๊กนี่วิ่งถือมีดบุกขึ้นมาบนรถ แล้วก็แทงนักเรียนหญิงคนหนึ่ง
พร้อมกับลากตัวน้องลงมาจากรถแล้วแทงซ้ำอีกจังหวะชุลมุนวุ่นวายตรงนี้เนี่ย
มีเด็กนักเรียนหญิงอีกคนนึงถูกคมมีดของนายโจ๊กจนบาดเจ็บไปด้วย
หลังจากก่อเหตุแทงเด็กนักเรียนหญิงเสร็จแล้ว ในโจ๊กไปนั่งอยู่ที่สาราของโรงเรียนนะฮะ
นี่ฮะ ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านผู้คนแถวนั้น
คือนั่งถือมีดแบบนี้เลยเหรอคะ ถูกต้อง
แล้วไม่ได้ถือธรรมดาคุณรัชพรชาวบ้านบอกนั่งเช็ดคราบเลือดที่มีด
โหดเยี่ยมมาก ชาวบ้านก็เลยช่วยกันรุมล้อมจับตัวไว้
ก่อนจะแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปดำเนินคดี ในมุมของผู้ต้องหานะครับ
แต่มุมของน้องที่ถูกแทงเนี่ยน่าสงสารน้องจริงครับทุกผู้ชมครับ
อีกมุมหนึ่งกู้ภัยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บมีสองคนนะครับ
คนหนึ่งก็คือน้องนารินสูงสว่างชื่อเล่นชื่อน้องคิตตี้ นี่ฮะ
อายุเพิ่งสิบสี่ปี เด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองของโรงเรียน
น้องคิตตี้ถูกในโจ๊กเนี่ยแทงนะฮะ คือที่แทงเข้าไปเนี่ย
เข้าต้นคอขวาหนึ่งแผลแล้วก็หน้าอกอีกหนึ่งแผล
ส่วนเพื่อนของน้องคิตตี้เด็กนักเรียนหญิงอายุสิบสี่ปีเหมือนกัน
ถูกมีดบาดเข้าไปบาดเจ็บเล็กน้อย ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ที่เข้ามาระงับเหตุแล้วมาคุมตัวในโจ๊กนะครับ พาในโจ๊กขึ้นรถตำรวจ
ไปดำเนินคดีที่โรงพักนะฮะ ซึ่งนี่ฮะ ในโจ๊กก็สารภาพว่าลงมือก่อเหตุแทงน้องคิตตี้จริง
สาเหตุอ้างว่า เช้าเมื่อวานนี้ ห้ามกราคมนะฮะวันนี้หกมกราคม
เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยในโจ๊กอ้างว่ากำลังนั่งเช็ดหน้าไก่ชน
อยู่ที่บ้านพักอยู่หน้าบ้านตัวเอง อยู่อยู่น้องคิตตี้ที่บ้านอยู่อยู่แถวนั้นนั่นแหละนะฮะ
โจ๊กอ้างว่าได้ยินเสียงแววว่าน้องคิตตี้เนี่ยเขาพูดว่าเอายาฆ่าย่ามาให้มันกิน
ซึ่งในโจ๊กบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวตัวเขาเนี่ย ท้องเสียมาหลายวัน
พอได้ยินแบบนี้ปุ๊บก็เลยคิดขึ้นทันทีว่า
สงสัยน้องคิตตี้เนี่ยเอายาฆ่าย่ามาให้เขากินทำให้เขาท้องเสีย
คว้าจักรยานยนต์ขึ้นมาแล้วก็ขี่ไล่ตามพร้อมกับเอามีดพกติดตัวมาด้วยนะฮะ
แล้วขี่รถไล่ตามเข้ามาถึงโรงเรียนพอรถเขาจอดปุ๊บ
วิ่งขึ้นไปบนรถแล้วก็แทงเขาเลยครับ
แล้วเขาก็เลย มานึกทบทวนว่าที่ท้องเสียบ่อยๆครั้งเนี่ยแล้วก็วันนี้ก็ท้องเสียด้วยเนี่ย ต้องเป็นน้องคนนี้แน่นอนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้เขาต้องท้องเสีย ครับ ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง
กันทั้งหมด เกี่ยวข้องกันทั้งหมดคำว่า
ทั้งหมดก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือว่ามีหลายคน เหตุการณ์ที่ผ่านมาหลาย
ที่ผ่านมาหลายเหตุการณ์ แทงที่ท้องแทงแทงไปเรื่อยครับ ความโกรธครับ ถ้าผมทำผิดอะไรก็ขออภัยผมด้วยครับ แทงไปเรื่อย ๆด้วยความโกรธ
ครับ ถ้าทำผมท้องเสียจริง ก็ทำตัวเองครับแต่ว่าผมก็ขอโทษจริงๆครับ
โทษอะไรตอนนี้ ลูกหลานเขาตายนะฮะนี่ไป

ผู้ชมครับ นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ

ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย

ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะนะครับ

เพิ่งพ้นโทษคดีอาวุธปืนเพิ่งออกจากเรือนจำมาได้แค่สิบเอ็ดวันนะฮะนี่
พ้นโทษมาเมื่อยี่สิบแปดธันวาคม
ปลายปีที่แล้วนี่วันนี้หกมกราคมมาก่อคดีแทงคนตาย
แล้วยังมีคดีอื่นอีกนะครับประวัติคดีของในโจ๊กเนี่ย
มีคดีทำร้ายร่างกายเคยก่อเหตุมาสี่คดี
ปีหกหนึ่งนี่ก่อไปสองคดีปีหกสองหนึ่งคดี
ปีหกสี่อีกหนึ่งคดี
ท่านผู้ชมครับตอนเกิดเหตุเมื่อเช้าวันนี้เนี่ย

นี่คือในโจ๊ก ขี่จักรยานยนต์
อีกมือนึงเนี่ยถือมีดกำมีดเอาไว้นะฮะ
ไล่ตามรถนักเรียนที่น้องคิตตี้นั่งโดยสารมากับเพื่อน

ที่ได้ยินเสียงจากคลิปยังไม่มีใครคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
คือน้องอาจจะคิดว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ขี่รถตามทำไมนี่ที่

คือเด็กเขาทักบอกพี่พี่จะหล่น

ไม่มีใครคาดคิดครับว่าจากนั้นอีกไม่นาน พอรถมาถึงโรงเรียนเนี่ย
นี่ แล้วพอรถมาถึงโรงเรียนในโจ๊กจอดรถจักรยานยนต์วิ่งขึ้นรถ
รับส่งนักเรียนแล้วก็ไปแทงน้องเลยฮะแทงน้องคิตตี้จนเสียชีวิตเลย โอ้โคตรเด้งอะโคตรเด้งอะ เด้งจ้านะ โอ้เบิ่มเบิ่มเลย

มาแล้วก็ป่วยทางจิตไหมคะ อืม ผลยังไม่ออก ต่อให้ป่วยทางจิตก็ต้องไปรักษา
บัดอะไรเสร็จก็ต้องมารับโทษนะฮะเพียงแต่ว่าจะโทษสักกี่ปี
เพราะก่อนหน้านี้ก็ก่อมาหลายคดีเหลือเกิน
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดที่เกิดเหตุนี่ห่างจากประตูทางเข้าออกโรงเรียนแค่สิบเมตรนะฮะที่รถรับส่งนักเรียนมาจอดเมื่อเช้า
ยังมีคราบเลือดอยู่ที่พื้นถนน แล้วก็สาราที่ในโจ๊กคนก่อเหตุ
หลังจากก่อเหตุแล้วไปนั่งเช็ดมีดอยู่ตรงนั้น ก็ยังมีคราบเลือดติดอยู่
ญาติญาติวันนี้นิมนต์พระสองรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องคิตตี้
แน่นอนแล้วครับ เต็มไปด้วยความโศกเศร้า ไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน มีเพื่อนๆมีชาวบ้านมีคุณครู มาแสดงความอาลัย
กัน หลายหน่วยงานก็ลงมาดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของ ครอบครัวของน้องคิตตี้ รวมทั้งเพื่อนๆ ที่อยู่ในรถนักเรียนคันเดียวกัน ที่เห็นเหตุการณ์ด้วย คงต้องดูแลเรื่องของจิตใจกัน เป็นอย่างดีนะฮะในช่วงเวลานี้ เพื่อนของน้องคิตตี้คนหนึ่งที่อยู่ในรถด้วยนะครับอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมารอรถรับส่งนัก
จากนั้น ก็เห็นว่าในโจ๊กเนี่ย ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถนักเรียนมา แล้วระหว่างทางก็ทำมีด ตกระหว่างที่ขี่จักรยานยนต์ คือเพื่อนๆเด็กนักเรียนบนรถก็ยังคุยกันอยู่เลยตอนถ่ายคลิปก็ยัใช่ค่ะก็ เหลือแต่คิตตี้ งบอกเขานะบอกอะพี่พี่มีดตก เพราะไม่มีใครคาดคิดว่า ในโจ๊กจะคือคนร้ายที่ตั้งใจเอามีดเนี่ยจะมา
คือน้องเขาก็คิดว่าเอออาจจะเป็นคนแบบ
บ้องไม่สมประกอบขี่รถไล่ตามรถนักเรียนหรือเปล่า
ก็คืออาจจะเป็นคนไม่เต็มที่ขี่รถมาทางเดียวกัน
ไม่มีใครคาดคิดว่านี่จะคือฆาตกร
ตั้งใจไล่ตามรถนักเรียนของน้องคิตตี้
พอมาถึงโรงเรียนเนี่ยจอดจักรยานยนต์
วิ่งขึ้นรถแล้วแทงน้องคิตตี้เลย
เขาก็แบบว่าหยิบเอากระเป๋าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาค่ะ อืมก็คือเขาตามตั้งแต่หน้าบ้านเลย ค่ะเขาก็ตามตามไปทุกที่ค่ะ อืมซึ่งตอนนั้นก็คิตตี้ก็ไม่ได้เอะใจเนาะ ใช่ค่ะว่าคิตตี้ไม่ได้สนใจอะไรก็เขาก็คุยกับเพื่อนปกติค่ะคิตตี้เป็นคนที่ตลกร่าเริงแล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนค่ะ คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่หมู่บ้านของน้องคิตตี้
นี่คือรถรับส่งนักเรียนนะครับ รถบรรทุกหกล้อ
ท่านผู้ชมเห็นจักรยานยนต์ไหมฮะที่ในโจ๊กขี่ตามหลังไปเรื่อยนะครับ
นี่ฮะ หลังจากที่น้องคิตตี้กับเพื่อนขึ้นรถไปแล้วเนี่ย
รถรับส่งนักเรียนคันนี้ขับผ่านจุดไหน จะเห็นจักรยานยนต์ของนายโจ๊กขี่ตามไปตลอด เหมือนกับที่เพื่อนๆของน้องคิตตี้เล่าให้ฟังนะครับ นี่ฮะนี่อีกมุมหนึ่ง
คือคุณจิรายุทธ์ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางจากหมู่บ้านน้องคิตตี้ไปถึงโรงเรียนเนี่ย
จะเห็นรถจักรยานยนต์ในโจ๊กขี่ไล่ตามแบบนี้ที่เพื่อนบอกห้ากิโลเมตรกว่า
แม่ของในโจ๊กนะฮะ แม่ของผู้ต้องหาแม่ของคนก่อเหตุ
วันนี้มาที่บ้านของน้องคิตตี้ แม่บอกว่า มาขอโทษครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตแทนลูกชาย
พร้อมกับบอกว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิตมานานสิบกว่าปี
เคยพาไปรักษาหลายครั้งแต่ไม่หาย อาการหนักที่เป็นอยู่เนี่ยก็คือหูแว่ว
เห็นใครขมิบปาก ก็คิดว่าโดนนินทาว่าร้าย

เห็นใครพูดอะไรหน่อย ก็คิดว่าเขาจะมาทำร้ายตัวเอง
ซึ่งลูกชายเคยก่อเหตุทำร้ายผู้อื่นมาสี่คดี
แม้แต่ตัวแม่เองเนี่ยก็เคยถูกในโจ๊กทำร้ายด้วยเช่นกัน
ก่อนจะเกิดเหตุเช้าวันนี้โจ๊กลูกชายมาขอเงินห้าร้อยบาท
แม่บอกไม่มีให้ ใน โจ๊กนี่ บังคับ แม่ใ ห้ไปยืมเงินจากเพื่อน บ้าน เอาสามร้อยไปซื้อข้าว ไปซื้อ น้ำ แล้ว เหลืออีกสอง ร้อย ก็บอกว่า เดี๋ยวแม่หาให

ก็ ขี่จักรยานยนต์ออกไป ซึ่งไม่คิดมาก่อนว่าจะไปก่อเหตุ
ที่สำคัญลูกชายกับน้องคิตตี้ความจริงแล้ว เป็นเครือญาติกันด้วยซ้ำ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อน
ก็ประมาณนั้นแหละ ที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายก่อเหตุสี่คดีทำร้ายร่างกายเนี่ย
จ้ะทำลายร่างกาย ทุกทุกคดีเนี่ย
เขาจะคิดว่ามีคนมาทำร้ายเขาถูกต้องไหมใช่เขาคิดว่ายังไงบ้าง
เขาคิดว่าเว้าพื้นเขาเราว่าเขาเป็นจิตเวทไหมแม่
พาไปรักษากิจเวทยาเขาไม่กิน คะ รักษาอยู่กี่ปีอะครับ
รักษามากี่ปีแล้ว ก็หลายปีแล้ว สิบปีได้ไหม
ก็ประมาณนั่นแหละ ยาไม่กินก็จะกินแต่อยู่แต่หมอ แต่ยาไม่กินเลย
หมอให้กินก็จะกินแต่กลับมาบ้านจะไม่กินแม่บอกให้กินเขาว่ามึงเป็นบ้า
มันเป็นปัญหาที่ มันหาทางออกไม่ได้
หาทางแก้ไม่ได้จริงนะ กี่ครั้งกี่หนนะฮะ ค่ะ
สำหรับเหตุการณ์ที่เป็นคดีขึ้นมาแล้ว
ครอบครัวของคนที่ก่อเหตุบอกว่ามีอาการทางจิต
พาไปรักษาแล้วแต่เขาไม่ยอมกินยา
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะ
ขณะเดียวกันตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้ซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูนะฮะ
คนร้ายไม่ได้ตั้งใจเข้าไปก่อเหตุแบบไม่เลือกหน้าในพื้นที่ของโรงเรียน
แต่ตั้งใจจะมาทำร้ายน้องคิตตี้ ซึ่งผลการตรวจของแพทย์ล่าสุด
ตำรวจบอกว่าออกมาแล้วนะครับในโจ๊กมีอาการทางจิตประสาทนะฮะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าน้องคิตตี้ไปเอายามาทำให้เขากินยาแล้วท้องเสียเนี่ย
อันนี้คือหูแว่วทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ไปก่อเหตุกับน้องโอ้โหน่ากลัวเหลือเกิน
ท่านผู้มนวยการโรงเรียนบ้านเล้าวิทยาคารนะครับดรรัตดาวันสืบจิต
บอกว่าทางโรงเรียนมีมาตรการที่เข้มงวดในเรื่องการป้องกันเหตุต่างอยู่แล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้ก่อเหตุเองเนี่ยความจริงมีหลานเรียนอยู่ที่โรงเรียนด้วย
แล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มารับส่งหลานอยู่ตลอด
ทางโรงเรียนตอนที่เห็นในโจ๊กขี่จักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่โรงเรียน
ก็คิดว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนี่แหละไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะพอขี่จักรยานยนต์เข้ามาในพื้นที่โรงเรียนแล้วรถนักเรียนคันนี้จอดปุ๊บ
โจ๊กลงจากจักรยานยนต์วิ่งขึ้นรถเลย
คือสวนขึ้นไปเลยจังหวะที่นักเรียนกำลังลงจากรถ
แล้วไปแทงน้องคิตตี้เลย โอ้โหน่ากลัวจริง อืม
แม้จะจับได้แล้ว แต่ผมว่ามันก็ยังน่ากลัวอยู่
ใช่ค่ะคือด้วยความที่มันเป็นเด็กนักเรียนด้วย
แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่น้องใช้ชีวิตตามชีวิตประจำวัน
แล้วมันจะป้องกันเหตุแบบนี้ยังไงได้บ้าง

แล้วแบบนี้ยังไงจะมีคนรับผิดชอบไหม
ถ้าผลออกมาว่าเขาป่วยทางจิต

ตามขั้นตอนกระบวนการก็ส่งไปบำบัดรักษาอาการทางจิต
พออาการดีขึ้นเมื่อไหร่ก็กลับมารับโทษ

ติดออกมาพ้นโทษออกมาแล้วยังไงต่อ

นี่แหละค่ะที่หลายคนเป็นกังวลกันนะคะ